มิ้วอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูคลิปภาพค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงส่งข้อความมาคุยกันหน่อย

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

ผอโรงเรียนเดินตามหานักเรียนชายคนนึง

แล้วคล้ายกับว่าเอามือไปตบที่กั้นคอของเด็กนักเรียนคนนี้
แต่ล่าสุดทางรองผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่า
พอเขาไม่ได้เอามือตบไปที่ก้านคอ
เขาไปปรบมือที่คอเด็ก
แต่มุมกล้องมันเลยทำให้ดูเหมือนว่าไปตบที่คอ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอีกทีก็ได้นะคะ

นี่ค่ะ

แบบนี้เลยหน้าเสาทงนะคะ

แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
น้องนักเรียนเขาแอบถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

จนคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่า
โอ้โหผอโรงเรียนทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
สมัยนี้เขาไม่ทำโทษเด็กนักเรียนกันแบบนี้แล้วนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านวังกวาง
ตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
หลังเกิดเรื่องผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
นายทวิตราศีก็คือคนในคลิปเลย
ไปเจอกับน้องนักเรียนชายคนนี้คือน้องโก้

ไปยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายน้องเลย

คุณแม่และตัวน้องก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
นายโก้คุณครู ได้ทำร้ายเธอไหมรุนแรงไหมลูกไม่ได้ตบเนาะตบไหม เออแต่ภาพออกมาเหมือน
ความเป็นห่วงผอก็รักโก้เหมือนลูกเหมือนหลาน เพราะว่า
คนอื่นไม่กล้าทำหรอกอันนี้ทำเพื่อให้ดูเหมือนรุนแรง

ไม่ได้เป็นการทำโทษอะไรแรง

ค่ะ คือแต่ว่าผมว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
พอไม่ควรไปหาเด็กแล้วไปนั่งคุยกับเด็ก
โดยที่ไม่มีสหวิชาชีพหรือฝ่ายอื่นมาถามด้วยนะ
แต่มันยังไม่ได้เป็นคดีความไงคะพี่อุ๋ย
มันยังไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นคดีความเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ที่จะต้องมีสหวิชาชีพมีนักจิตวิทยา
มีตำรวจมาร่วมรับฟังหรืออะไรแบบนี้

มันสมมุตินะคะว่ามันไม่ได้รุนแรงจริง
แต่มันเป็นความรุนแรงทางจิตใจเด็กหรือเปล่า

กำลังจะเข้าแถวอยู่แบบกลางสนามแล้วเนี่ยโดนอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นความรุนแรงทางจิตใจด้วยนะคะ
คือเด็กกับผู้ปกครองเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งความหรอก
แต่พอมันเป็นข่าวดังขึ้นมาในโลกโซเชียลในสังคมออนไลน์ต่างเนี่ย

แล้วก็ดูแลเรื่องของของเด็กว่าเออตกลงแล้ว

เด็กที่ไหนจะไปกล้าบอกว่าตบจริงไม่ตบจริงเจ็บไม่เจ็บอะไรยังไง
เหมือนพอบอกไปทำความเข้าใจ
รองผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง

ก็บอกว่าเป็นการเข้าใจผิด
รองผู้มนุยการโรงเรียนก็ยืนยันเหมือนกันว่าเป็นความเข้าใจผิด
อบรมเด็กให้ทำตามกฎระเบียบ
มันเป็นเรื่องของมุมภาพ
จริงไม่ได้ตบไปที่คอไม่ได้ตบไปที่ก้านคอ
แต่ปรบมือข้างคอเด็ก
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฐมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง

ก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตาม
ก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้
แล้วก็ย้ำว่าต่อไปให้ระมัดระวังการอบรมนักเรียน
และใช้วิธีที่นิ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ภาพมันไกลไปด้วยนิดนึงนะคะก็อาจจะมองไม่ชัด